เนี่ยนะคะบุกไปทวงถึงหน้าฟิตเนส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

มาเปิดใจเป็นครั้งแรกถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
นี่ดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ หนูก็ไม่อยากจะหนูก็ให้เงินพี่พี่มั่งเยอะแล้วพี่ก็ไม่คืนแล้วพี่ก็หนีแล้วพี่ก็บอกทุกอย่าง แม่หนูก็ต้องใช้เงินนะคะพี่ พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะพี่ พี่คืนก็คือจบทุกอย่างก็จบเลยอะแล้วพี่หนีทำไมอะถ้าเกิดพี่ไม่ได้ผิดอะค่ะพี่ลูกตาล หนูก็ไม่อยากจะแจ้งความนะพี่
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านเพชรก็คือนางสาวธิตาพัฒน์อัครศักดาพิรม

คุณลูกตาลชโรมจิตที่เป็นนางแบบเซ็กซี่
คุณลูกตาลเขาเป็นเจ้าของฟิตเนสอยู่ที่นี่
แล้วก็มีการแชร์คลิปนี้กันนะคะ

คุณลูกตาลชะลมจิตก็มาที่ไทยรัฐทีวี
แล้วก็มาแถลงข่าวถึงเรื่องนี้ด้วย
รับนะคะว่าเป็นหนี้เจ้าของร้านเพชรจำนวนหนึ่งล้านสี่แสนบาทจริง
ทำสัญญากู้ยืมกัน สาม ฉบับนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วก็วางหลักทรัพย์เป็นมอเตอร์ไซค์ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งคัน
แล้วก็ยังมีเครื่องเพชรอีกค่ะมูลค่าหนึ่งล้านหกแสนบาท
แล้วหลังจากนั้นนะผ่อนชำระเดือนละเจ็ดหมื่นผ่อนมาปีนึงอะค่ะ
คูณเป็นเงินแล้วคุณผู้ชมเราคูณให้คูณเป็นเงินก็ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
รวมแล้วเนี่ยนะคะเจ้าหนี้เนี่ยได้ทรัพย์สินของคุณลูกตาลไปเนี่ยประมาณสามล้าน
แต่ปรากฏว่าเงินต้นนะคะมันไม่ลดลงเลยแม้แต่บาทเดียว
พอทวงถามนะคุณลูกตาลถามเจ้าหนี้ไป
หนี้บอกว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการผ่อนชำระดอกเบี้ยทั้งหมดเลยนะคะ
ลูกแต่ไม่ได้เดินเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่มีกล้องวงจรปิดแล้วก็เอกสารการจ่ายเงินต่างก็มี
ผมก็บอกเอางี้ละกันถ้าทางคุณยังติดใจ
ให้ไปดำเนินการฟ้องที่ศาลแล้วไปพิสูจน์กันที่ศาล
ถ้าสารสั่งให้จ่ายเท่าไหร่ทางนี้ก็ยินดีจ่าย
ไม่ได้มีปัญหาที่จะไม่จ่ายตังค์ส่วนที่เหลือทั้งหมด
คุณฟ้องเราเลยคุณว่าเราติดหนี้ล้านสี่
ไปพิสูจน์กันในชั้นศาลว่าล้านสี่คือล้านสี่

เพราะผมนั่งเพราะคุณลูกตาลเป็นมีภูมิลำเนาแน่นอน
มีหลักแหล่งสามารถตามเจอมีทรัพย์สินสามารถตรวจสอบได้

สามารถบังคับคดียึดทรัพย์กับคุณลูกตานได้
นี่ไงคุณลูกตาลบอกว่าไม่คิดจะเบี้ยวหนี้นะคะ

แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องว่ากันไป

ซึ่งทีมข่าวของเราติดต่อไปหาเจ้าหนี้ด้วยนะ

เป็นกล่องเสียงอักเสบอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่
แล้วก็ยังไม่ได้ดูที่คุณลูกตาลแถลงข่าว
เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวออกมาชี้แจงค่ะ